ข่าวต่อไปนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของเลือกตั้งอยู่สัก นิดนึงแม้จะเป็นข่าวอุบัติเหตุ เพราะว่าที่สุพรรณบุรีรถเก๋งกินเลนไปชนรถสิบล้อ ค่ะ ครับ
รถสิบล้อข้ามเลนไปชนรถตำรวจที่กำลังขนหีบบัตรเลือกตั้งคุณผู้ชมครับไปดูความเละเทะฮะ
นี่แหละครับเกี่ยวกันฝั่งนี้ก่อนเนี่ยเกี่ยวกันฝั่งนี้ นะ นี่ไง ฝั่งนี้ คือสิบล้อชนเก๋งอย่างเงี้ย อ๋อ
นี่ไงอันนั้นก็กินเลนมาอันนี้ก็เลยข้ามไปเลยแล้วข้างหน้าน่ะ
ไอ้รถ ที่เป็นตู้ทึบอะนั่นแหละ ไอ้รถคุมตัวผู้ต้องขังอะ รถตำรวจ
เขามาขนหีบบาท เออนี่แหละครับ หนึ่งสองสามสี่คันเลยนะ
คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามโมงครึ่งของเมื่อวานนี้ครับ
มีคนได้รับบาดเจ็บเหตุเกิดขึ้นที่ถนนสายเรียบคลองวัดป่าบางลี่
ตะบนวัดโบดอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ชนอัดติดกันขวางถนนอยู่ช่องการจราจรหนึ่งสภาพหน้ารถพังยับ
โอ้โหดูสิครับฉีกพังหมดเลย ห่างไปประมาณห้าสิบเมตร
พบรถเก๋งเชฟโลเลสสีขาวทะเบียนสุพรรณบุรี
จอดอยู่กลางถนนในสภาพหน้ารถถูกชนพังเสียหายยุบถึงห้องโดยสาร
นะครับผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ข้างในคือนางสาวคชาพาอายุสามสิบสี่ปี
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับสอบสวนนายสมบัติอายุห้าสิบสี่
คนขับรถสิบล้อเล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุรถเก๋งสีขาวเนี่ย
ขับมาฝั่งตรงข้ามพุ่งเข้ามาหาเฉยเลยผมก็พยายามหักหลบแล้ว
ชนนะครับแล้วก็ไปชนรถกระบะของตำรวจ
แล้วก็รถของพยาบาลที่ขับตามหลังมา นายไพฑูรย์วงวีรกูลนะครับ
อำเภอสองพี่น้องระบุว่าก่อนเกิดเหตุได้ขนย้ายหีบบัตรเลือกตั้งจาก
แต่กลัวว่าฝนจะตกจึงประสานขอรถกระบะลูกกรงของตำรวจ

กระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นครับ

ส่วนหีบบัตรเลือกตั้งและบัตรเลือกตั้งไม่ได้รับความเสียหายนะครับ

แล้วก็นำไปเก็บรักษาที่อำเภอสองพี่น้องแล้วเรียบร้อย
ตำรวจจะตรวจสอบพยาหลักฐานเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งนะครับ
แล้วก็ดำเนินคดีกับคนกระทำความผิดต่อไปครับ